เราสามารถสรุปความได้ไหมคะว่าการละโลกม้าในประเทศไทยตอนนี้
ถือว่าสถานการณ์โรคสงบแล้วหรือว่ายังมีการระบาดต่อคะ
ครับอันนี้ก็ต้องฟังหน่วยที่ควบคุมโรคนะครับ
นะครับค่ะคือตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยครับถ้าเป็นอ่า
หรือว่าการควบคุมโรคเนี่ย
เราสามารถจะควบคุมโรคอยู่ได้ในวงจำกัดครับคุณจอมขวัญครับ

จำกัดก็หมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยการแพร่ระบาดของโรคเนี่ย
ก็อาจจะแพร่ได้โดยช้าแล้วก็ม้าเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราได้รับรายงานเนี่ย
ในสิบสองจังหวัดเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีตายเพิ่มมาสามสี่วันแล้วครับ
อธิบดีค่ะที่ฉันเห็นตัวเลขในตารางเนี่ยมันจะมีการบันทึกตัวเลขม้าป่วยไปด้วย
คือม้าที่ป่วยเนี่ยยังไงต้องกลายเป็นม้าตายในสักวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหมายถึงว่าม้าที่ป่วยเนี่ยนะครับคืออัตราการตายค่อนข้างจะสูงประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ว่าในเรื่องของการป่วยเนี่ยบางตัวเนี่ยอาจจะสร้างภูมิคุ้มมาด้วยตัวเองเพราะเป็นเชื้อไวรัสนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยม้าป่วยม้าตายเนี่ยก็อัตราประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง ครับ
ขออนุญาตแทรกท่านนิดเดียวค่ะคือในประเทศไทยนะคะตั้งแต่ที่มีระบาดมาถึงม้าในเมืองไทยเนี่ย
ม้าไทยที่รับเชื้อเนี่ยมีม้าตัวไหนรอดตายไหมคะ
คือตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยยังมีม้าที่ผลตรวจตรวจเลือดเป็นบวกนะครับแล้วปรากฏว่ายังไม่ตายก็มีครับ
แต่ว่าแต่ว่าเราก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายเขาจะแบบคือรอดเลยหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วแต่ว่าตัวพวกนี้ต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ของกรมบริษัทก็คือต้องมีการตรวจเลือด
แล้วก็ นำนำไปไว้ในมุ้งเพื่อป้องกันพวกแมลงดูดเลือดอย่างเช่นริ้นนะครับซึ่งเป็นตัวสำคัญนะครับ
ค่ะท่านอธิบดีค่ะเรียนถามแบบนี้เลยนะคะก็คือว่าคือถ้าอ่านข่าวมาจนถึงณ
ตอนนี้หลังจากที่มันมีการระบาดมาช่วงสองสามเดือนเท่ากับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยแบบนี้เนี่ย
โรคนี้มากับม้าลายที่มาจากแอฟริกาใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับจะได้ตอบชัดเจนนะครับก็คืออ่าตอนนี้เนี่ย
หลังจากที่เกิดโรคเนี่ยโรคนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ
สามารถจะเกิดขึ้นในม้าลาล่อแล้วก็ม้าลายนะครับแล้วก็อาจจะส่วนน้อยเกิดในอูด
ประธานคณะอนุทำงานม้าลายนะครับท่านไปขอเลือดม้าลายทุกฝูงในประเทศไทยซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มทำงานอยู่ ซึ่งจะอาทิตย์หน้าเนี่ยครับ
ซึ่งม้าลายในประเทศเรานี้มีอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าตัวนะครับ
ค่ะทีนี้อย่างนี้นะคะคือที่ฉันอ่านข่าวเนี่ยคือในส่วนของการควบคุมโรคคือเรื่องหนึ่ง
ซึ่งเป็นงานหนักของประสุทธิ์มากอันนี้เข้าใจกันนะคะว่างานเหนื่อยมาก
แต่ทีนี้ในแง่ของการสอบสวนที่มาที่ไปนะคะคือเพื่อให้เคลียร์ใจกันไปทั้งประเทศ
ก็คือว่าตกลงแล้วม้าลายรอบล่าสุดที่เอาเข้ามาเนี่ยนะคะเอ่อที่ที่มีที่ตามข่าวนะคะ
อันนี้ที่ฉันฟังจากคุณหมอคุณหมอนพดลเมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อกี้ผมก็ฟังอยู่
อ่าใช่เรียนถามอะงั้นอย่างนี้เลยค่ะอธิบดี
ตกลงแล้วเมื่อปีที่แล้วมีการตรวจ ม้าลายที่ฟาร์มฉะเชิงเซาไหมคะ
ว่ามีผลเป็นเป็นโรคการโรคจริงนะคะ เอ่อไม่มีคือการตรวจโรคนะครับ
ม้าลายที่ฉะเชิงเซาเมื่อเมื่อปีก่อนเนี่ยนะครับ
หรือ อี เอ เอ นะครับแล้วก็โรค เวสติคูล่านะครับโตมาไตติส
ไวรัสหรือ วี เอส วี นะครับและโรคเรนเดอร์นะครับ

แอฟริกาในม้าลายนะครับ
แล้วที่คุณหมอนพดลพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ว่า

แล้วท่านรองก็ได้เอาใบตรวจโรคเอาไปให้ดู
คุณจะพาผลเนี่ยไปให้คนข้างนอกเนี่ยดูไม่ได้

แล้ววันนั้นเนี่ยทุกคนก็เห็นในที่ประชุมว่า
ทางคุณหมอเนี่ยนะครับรองอธิบดีเนี่ย
เขานำผลที่ตรวจเนี่ยครับการยืนยันลงนามเนี่ยนะครับ ไปให้คุณหมอ ท่านนี้ดูครับ
เดี๋ยวนะคะงั้นสรุปว่าม้าลายม้าลายเป็นกาฬโรคไหมคะ
ไม่ครับก็คือวันนั้นนะครับเราไปเราไปตรวจแล้วแล้วก็
ตอนวันนั้นเราพูดในที่ประชุมว่าวันนี้เราตรวจสี่โรคนะครับ

แล้วเคยมีการตรวจการละโรคเมื่อปีที่แล้วไหมคะ

แล้วณตอนที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะตั้งแต่ต้นปีประมาณสักกุมภาพันธ์ไปต้นมา
ถึงตอนนี้ที่เราคุยกันมีการไปตรวจไปตรวจเลือดของม้าลาย
ไม่ว่าจะเป็นที่ฉะเชิงเซาหรือที่ของเจ้าอื่นแล้วหรือยังคะ
คือตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเราลงพื้นที่ทั้งหมดเลย
เพราะว่าการตรวจเลือดม้าลายเนี่ยต้องตรวจตามหลักการ

แล้วก็มีดีไซน์ว่าจะต้องตรวจที่ไหนตามหลักสถิติวิทยานะครับ
ซึ่งตอนนี้ต้องตรวจทุกฝูงของประเทศไทยครับ

ตอนนี้ลงไปตรวจแล้วเท่าที่ผมทราบคือสี่แห่ง
มาสรุปครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องมีผลมาทั้งหมดแล้ว
จึงจะสรุปครับก็ได้ดำเนินการอยู่ตรงนี้อยู่ครับ
ขอสุดท้ายค่ะท่านอธิบดีค่ะคือว่า ตกลงแล้วเนี่ยนะตอนนี้
เท่ากับว่าอยู่ในขั้นตอนว่า
ม้าลายในประเทศไทยมีเชื้อกาลโลกจริงหรือไม่
ถูกไหมคะ อ่าทีนี้ ใช่ครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่ครับว่าเชื้อจริงหรือไม่แล้วก็ผมจะขออธิบายนิดได้ไหมครับ เพิ่มเติมว่า เรื่องอะไรคะท่านเชิญค่ะ
ตอนนี้คือว่าในการที่
ประเทศเราปกติเป็นประเทศที่ปลอดโรค

นี้อยู่นะครับ เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ในการนำเข้าม้าลายก่อนวันที่แปดเมษายน
เนี่ยนะครับแปดเมษายนสองพันห้าร้อย
นะครับ ก็ไม่อยู่ในพรบโรคระบาดสัตว์ สองพันห้าร้อย
สิบแปดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการดำเนินการทั้งหมดเนี่ย
ไม่ได้ผ่านกรมประสุทธิ์นะครับก็คือครับผมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นว่า
เพราะฉะนั้นก็คือล็อตที่เอาเข้ามาก่อน แปด เมษายน หกสาม
มาถึงประเทศไทยแล้วไม่ได้มีเรียนใช้ถ้าใช้คำผิดบอกนะคะ
ไม่ได้มีการตรวจเลือดและไม่ได้มีการกักกันโรคใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย
ก็คือไม่ได้ไม่ได้อยู่ในพระราชมัญญัติโรคระบาดสัตว์
พันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะฉะนั้นไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของกรมปศุสัตว์
ถ้ากรมบริษัทไปทำอย่างนั้นก็คือ
ก็ไม่ได้ตามกฎหมายครับ
แล้วก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นเป็นกรมไหนหรือหน่วยงานไหน
ต้องเป็นคนทำที่ไม่ใช่กรมประสุทธิ์
คือจริงแล้วกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์
เขาจะมีผลการตรวจโรคจากต้นทางครับ